สายไหมร้านเรานะครับร้านเราจะเน้น original อย่างเดียว

แป้งก็คือแป้งธรรมชาติเพราะเราจะเน้นเอาธรรมชาติอย่างเดียวเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมบังดินโรตีสายไหมนะครับ
เชิญเข้ามาดูข้างในก่อนเลยครับวิธีการทำแป้ง
มีแบบไหนมีอะไรมั่งเชิญเลยครับ
นี่ครับวิธีการทำแป้งวิธีการผสมมันจะยากหน่อย
ก็ใช้น้ำผสมกับเกลือพอประมาณแล้วก็เอาแป้งผสมลงกันและขยำให้มันเข้าที่
แล้วก็จะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะมาทำได้นะครับ
นี่ครับสีใบเตยอยู่ด้านหน้าเลยครับใบเตยของเราก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
ต้มทีเป็นประมาณครึ่งวันนะครับกว่าจะได้น้ำใบเตยออกมาแล้วจะผสมสีนิดนึง
แล้วก็มีน้ำมีเกลือหอมมากเลยครับ
อันนี้คือการทำแป้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูการวิธีการทำเส้นสายไหม
นี่แหละครับวิธีการทำสายไหมนะครับหนึ่งเอาน้ำใส่กับน้ำตาลเคี่ยวให้เดือดอย่างนี้นะครับ
อันนี้คือวิธีการทำอันนี้คือการเริ่มต้นจากสายไหม
พอเคี่ยวนี่เสร็จปุ๊บก็เอามาทำให้เย็น
สายไหมนี่มันจะช้าไม่ได้เลยถ้าช้าเสียทันที
เนี่ยอันนี้น้ำตาลพอเคี่ยวได้ขนาดปุ๊บเนี่ยเราจะมาทำให้มันจับผนึกให้เป็นก้อน
แล้วทุกอย่างใช้ความร้อนโอ้โหร้อนมากเลยโดนตรงไหนหลุดตรงนั้นนะเนื้อหลุดเลยนะตรงเนี้ย
สายไหมมันก็จะมีอยู่อีกแบบหนึ่งคือเชื้อ เชื้อนี่ครับมันจะมีแป้งกับน้ำน้ำมัน
ตัวนี้เคี่ยวนานเคี่ยวประมาณสองชั่วโมงเนี่ยถ้าไม่มีเชื้อจะไม่เป็นเส้นเนี่ย
วิธีการทำเส้นไหมก็เนี่ยค่อยดึงไปทีละเส้นทีละเส้น
นี่นะครับใช้แรงเยอะนะครับตัวนี้ใช้แรงมาก

ก็บอกแล้วน้องเหงื่อแตกเลย

เปิดมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับ

ร้านผมจะเปิดประมาณสองโมงเช้า
เลิกก็ประมาณสักห้าโมงถึงหกโมงนะครับ

อร่อย อร่อยที่สุดนะครับ
น่ากินจริงมีโอกาสลองไปอุดหนุนร้านนี้ดูนะครับ